มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
มีคุณครูเป็นผู้หญิงนะคะขับรถกระบะแล้วก็ถอยรถ
ไปชนเด็กนักเรียนหญิงอายุแปดขวบจนน้องเนี่ยล้มลงแล้วก็ยังถอยรถต่อจนไปทับน้อง

ช่วงเช้าเมื่อวานนะคะตำรวจสพหล่มศักดิ์ได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบหรือน้องฟางข้าวถูกรถกระบะทับเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนในตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนที่ไปถึงนี่ค่ะรถคันนี้กระบะสีน้ำเงินจอดอยู่นะคะ
ที่พื้นถนนในโรงเรียนหน้าต้นไสมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
คนขับกระบะคือคุณครูผู้หญิงอายุ สี่สิบสี่ สอนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ล่ะค่ะ
ให้การกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุขับกระบะเข้ามาในโรงเรียนกำลังจะเลี้ยวขวาเพื่อจอดรถ
ได้ยินเสียงคนเคาะประตูก็เลยถอยรถ แล้วก็รู้สึกนะคะว่าไปชนอะไรบางอย่าง
ลงจากรถอ้าว ทับเด็กค่ะครูบอกครูช็อกเป็นลมซุดไปเลยลงไปนั่งกับพื้น
หลังเกิดเหตุโรงเรียนและคุณครูนิมนต์พระมาทำพิธีเพื่ออุทิศส่วนกุศลและทำบุญให้กับน้องที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้กับสื่อมวลชนเราก็ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแบบนี้แต่เราตามรายละเอียดให้เพิ่มค่ะเราได้ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ ในสนอายุหกสิบหก ในสนเล่าให้ฟังว่าตอน

นั่งนิ่งอยู่อีกฝั่งของรถ แต่ก็ไม่ได้มาดูไม่ได้มาอะไรคือนิ่งไปเลย ตัวในสนบอกว่า ผมยกมือไหว้แหละ ผมขอความเป็นธรรมให้กับน้องฟางข้าวที่เสียชีวิตด้วยนะ น้องฟางข้าวเป็นเพื่อนกับหลานสาวผม ผมรักเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งเลยแล้วผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
แขนไว้อย่างนี้ เออจับว่าพ่อพ่อเรียกพ่อสามคำจำพ่อได้บอลวง
ข้าวไอ้กองกองฟาง ฟางข้าว ฟางข้าว

ฝั่งข้างผมฝั่งทางขวามือ
คุณผู้ชมคะครอบครัวของน้องได้รับร่างของน้อง

อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มศักดิ์

นางหนูเพี้ยมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นคุณยายของน้องฟางข้าว
บอกว่าหลานเรียนอยู่ชั้นป๒
วันที่เกิดเหตุก็ไปส่งหลานที่โรงเรียนนะคะ
ครูผู้ก่อเหตุเนี่ยขับกระบะมาทางด้านหลังแล้วเฉียวชน
ตัวยายเองก็ล้มหลานก็ล้ม
แล้วครูยังถอยมาทับอีกอะค่ะ
แล้วถอยมาทับคราวนี้คือมันทับศีรษะหลาน

คุณยายเลยบอกว่าต้องรับผิดชอบนะ
ต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่แหมชีวิตหลานทั้งคนนะคะ
ยายบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยจริงอะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องฟางข้าวทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ
เพื่อมาจัดการศพของลูกสาวนะครับ
ยังทำใจไม่ได้นะครับกับการสูญเสียในครั้งนี้
ลูกสาวกำลังอยู่ในวัยน่ารักนะครับ

โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็ก
เพราะฉะนั้นไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
จุดที่เกิดเหตุเป็นจุดด้านหน้าต้นโพ
ที่อยู่ห่างจากรั้วประมาณสี่ถึงห้าเมตร เป็นที่โล่งกว้าง
ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้เนี่ยต้องมองเห็นชัดเจน
ก็เลยสงสัยว่าครูขับรถยังไงถึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้
พอถามหากล้องของรถ ก็อ้างว่าสายกล้องหลุด
ถามหากล้องวงจรปิดของโรงเรียนก็บอกว่ากล้องเสีย
นี่พ่อเขาเลยบอกแล้วเขาจะดูได้ยังไงว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น ค่ะ
ส่วนคู่กรณียังไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
มีแต่พ่อกับแม่ของครูที่ก่อเหตุที่เอาเงินทำบุญใส่ซองมาร่วมงานศพเท่านั้น
สิ่งที่ปวดใจที่สุดที่คุณพ่อบอกก็คือคำบอกเล่าที่บอกว่า
ในช่วงคำพูดสุดท้ายของลูกลูกสาวเรียกหาพ่อเนี่ยฮะ
ซึ่งยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ให้อภัยกับครูคนที่ขับรถอย่างแน่นอน